เกิดเหตุยิงกันที่บริเวณชั้นสี่ของแฟลต
ข้าราชการกรมช่างอากาศบางซื่อ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากการทะเลาะกันในวงสุราค่ะ

และตำรวจนครบาลเตาปูนเข้าตรวจสอบ
ภายในแฟลตกรมช่างอากาศชั้น สี่ ย่านบางซื่อ
ที่เกิดเหตุพบศพนายอิสรพงศ์การสมลาบ
พนักงานราชการกรมช่างอากาศอายุ สามสิบ ปี
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณระเบียงทางเดิน
ใกล้กันพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ตกอยู่อีกจำนวนสามนัดค่ะ
พลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
กล่าวว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มผู้เสียชีวิต
ได้นั่งดื่มสุรากันอยู่หน้าห้องพัก

เจ้าหน้าที่ข้อมูลกองกรรมวิธีข้อมูล
กรมช่างอากาศได้เข้าไปหยิบปืนในห้องพัก
แล้วนำออกมายิงนายอิสรพงศ์จำนวนสามนัดจนเสียชีวิต
จากนั้นก็ได้เข้าไปเก็บทรัพย์สินในห้องพัก
แล้วหลบหนีไปพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามมา
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ